จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ Glory, glory, Man United. Glory, glory, Man United. Glory, glory, Man United. And let's go marching อ้ออ้ออ้ออ้อ ที่บ้านไม่มีคาราโอเกะเหรอที่บ้านไม่มีคาราโอเกะให้ร้องหรืออะไร คือ ทำไมอะ เพลงนี้ไม่ต้อง
ญาตก่อนขออนุญาตก่อนไม่ใช่เพลงครับเพลงเรา เพลงเขาไงตัวเอง เอาแต่ไปรัก จะบอกทุกคนว่าผมขออนุญาตเปิดรายการอย่างเป็นทางการนะครับผมนะครับสวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการจับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ ทำไมทำไมทุกคนเงียบหมด อ้าวก็เราไป

ผมทิ้งเนี่ยผมพูดแค่นี้แหละที่เหลือ
ให้ให้รู้ว่าเป็นรายการกูอยู่นะ

โคตรแม่น โอ้โห นอน นอนหนู แหละ นอนหนูแหละ ไม่ใช่งอ งูนะอ่า อ๋อแม่นนะ เออนอนหนูนอนหนู ไม่ใช่ งองูไม่ใช่ เป็นหมอดูที่โคตรแม่น อ่า อ๋อแต่ มันลากยาวเหลือเกิน นะ เรา เราทำงานด้วยกันต่ออยู่นะแหมเราเนี่ย ใจเย็น สิ ครับผม เหรอแต่ผม ผม ผมชอบ position การนั่งมากเลยฮะ คือคุณบอกว่าคุณกลัวไม่มีเออ
กลัวไม่มีซีน ก็มึงเอาตัวเองไปอยู่ตรงที่แขกรับเชิญนะพี่ และกูพวกกูสองคนคือดูเหมือนเป็นคนเป็นเจ้าของรายการนะ พี่เกม

ใช่ ถูกต้อง โอ้โห ที่ให้เกียรติรายการเรานะพี่เกมนะ

เพิ่งเคยเจอเนี่ยรายการบ้าอะไรพิธีกรอยู่ตรงกลาง

กูต้องนั่งตรงนี้ ก็ได้

เกือบแปดปีแล้วที่เราทนกับสภาพนี้มา

ไม่รู้ โอเคโอเคนั่นแหละขอดีใจ เราก็มาขยี้อีก

อยู่ตรงนี้ ลายสักอยู่นี่ ฮะ
กอรี่กอรี่ยูไนเต็ดอยู่ตรงนี้นะผมบอกเลย
เออเออนั่นน่ะ เออ ใครอะ แป๊บนึงนะ อืม เขาเดินไม่ได้คุณรู้จักเจ้าชายเลือดผสมไหม ผมเอง

ส่วนใหญ่เขาผสมเชลซีแมน ยู อ่าแมนซิตี้แมนยู อ่า อ่า อ่า
ลิเวอร์พูลแมนยูกูเพิ่งเคยเห็นมึงเนี่ยแหละ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้เอา สาย extreme ไง

แม่ แม่มึงก็ไม่ได้เบา
เหมือนกันทุกช่องเหมือนกัน เออ
เกมเกมเพื่อนรักเราก็ไปด้วยกันเพื่อน

เราทำไงดีวะเราอย่างเงี้ยเราสองคน
เราจะโดนเขายึดไหมเนี่ย เฮ้ย เขาเขา

วันนี้อะเรารู้อยู่แล้วว่าสองท่านนี้มาเนี่ย

แมนยูพี่ หมอรัน โอ้ นึกว่าจะไม่มีคน ห้าม

ไนเต็ดที่จะแข่งวันอาทิตย์นี้นั่นเอง Yes.
นั่นแหละครับ อ่า เฮ้ย ไอ้นี่เหมือน เหมือนมันมีงานต่อ ครับผมก็ปิดรายการเลย เอาเหรอ คุยก่อน พอได้
อะพี่ตา เออเรามีงานอะไรต่อไหมเนี่ย ไม่มีอะไร ไปออกลูกท้อซะนะ เออสู้ก่อนสิสู้ หน่อยตึงหน่อย โอ้โห โอ้ ย เออ
นี่ แล้วตอน นี้อยากเจอเขาไหม โอ้ ย ไม่อยาก
ตาย อะเราขอถามแทนก่อนดีกว่า ในมุมมองของแฟนหรือว่า อืม อะ อ่าจ้ะ
อันนี้เอาแบบปั่นๆหรือเอาแบบจริงๆ
เอางี้เอาเอาแบบจริง ๆ ก่อน

คือผมก็คิดว่าตอนนี้กดดันแล้วนะฮะ

นะฮะหลายคน เออเออเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้จำๆเลยเอา เอาจริงๆก่อนจริงๆก่อน

ให้ยูไนเต็ดนั้นเติบโตขึ้นมาได้

ชัดเจนขึ้น อะสมมติคัดคัดตรงนี้ปุ๊บ

ฟุก เออ โอ้ ปะโท

ก่งว่ะ นิวคาสเซิลกูก็ตบมาแล้ว ใครก็ต เออ เออเออ
ไฟแดงขึ้นอีกแล้วถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ ฮะ

เอริกเทนฮากเนี่ยทำให้ระบบการเล่น
โดยเฉพาะกับการดึงเอานักเตะ ที่ เอาคัด อีกแล้ว

หมุนหรือไงคือยังไงคือดึงมาคิดว่าเก่งแหละไม่มีไร เฮ้ยไฟแดงขึ้นนี่

คือหมุนไปเนี่ยมันก็มีจังหวะ
ที่สามารถสร้าง play ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้
สามารถที่ จะแทง บอลออกไป โอ้โหแทงไป เอา คัดอีกแล้วดูสินะ

ความในใจคุณเนี่ยความในใจคุณไง

ไทยรัฐสนใจสักรายการหนึ่งไหมฮะ อ่า

ดูดีขึ้นแบบชัดเจนจริงๆ ตั้งแต่วิธีการเสริมนักเตะเข้ามาแล้วครับ
คือรู้สึกว่าเขาเอานักเตะที่มีเคมีที่เข้ากับเขา
แล้วก็ respect ในตัวเขาเข้ามา แล้วก็ทำให้มวลของทีมอะ
มันมันกลายเป็นทีมที่มีความสามัคคีมากขึ้น อืม
มันมีความเชื่อเกิดขึ้น พอเขาเรียกความเชื่อ
สร้างความศรัทธาได้ นักเตะศรัทธาในตัวเขาเวลาเขาจะ

มันก็ทำให้ ออกมามีผลลัพธ์ที่ดีได้
ไม่แต่ว่าคุณต้องคุณแยกได้ไหมความเชื่อศรัทธา

ไอ้สู้หรือ

เราอย่าไปตายไม่สิเราก็หาช่องสอง
ขอถามเจ๊ดำแทน เจ๊ดำคิดว่า เจอเก้นคล็อปนะตอนนี้ อืม
จ้ะ ยังไงบ้างสิยังไง
คือผมก็คิดว่า
กูพูดไปแล้ว ให้กูพูดบ้างสิ อ๋อ อันนี้ขอโทษขอโทษ

เงียบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ค่าตัวด้วยเหรอ
อยากได้บ้างไง อยากได้ เออ

มันชัดเจนว่านี่คือยุคของเยนคล็อป
เห็นว่าช่วงหลังเอยอะไรเอยข่าวมันออกมา
ขายหุ้นเฉยคือมันวุ่นวายในเรื่องนอกสนาม
เรื่องในสนามเองเนี่ยเยนครอปเจ๊ว่าเขายังเอาอยู่
เพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงมันคือนิรันดร์
ทุกทีมมันต้องหมุนเวียนเปลี่ยนตัวผู้เล่นไป

รักลูกทีมเกินไป แต่สุดท้ายพอมาถึงวันเนี้ย จ้ะ
มึงก็ให้กูพูดนิดเดียว เออ นิดเดียว

นานๆจะมาถึงกูแล้ว ที คนไม่ดูคน ไม่ดูกูแล้วไง มึงไปเอาไมค์กลับหัวซะแล้วไง มึงเป็นพี่ ติ๊กชิโร่แล้วไง ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็หยิบก็หยิบไม ค์เฉยๆ ก็เออลองดูว่าเออแบบเออ แล้วเดี๋ยวของก็พังอีก

เขาจะรู้สึกว่ากูพอแล้ว

เขาแยกกันโดยไม่มีจะมีแต่คำว่า resign หรือลาออกเอง หรือแบบเอ้ยหมดแล้วกูเข็นทีมนี้ไปไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นให้แฟนลิเวอร์พูลวางใจว่าเยอร์เกนคล็อปคือ
คนที่ใช่และจะพาลิเวอร์พูลกลับมาได้ ขอแค่แบ็คเขาบอร์ดบริหาร นักเตะ อ่า
แฟนบอลไม่ทิ้งเขาพอ แค่นั้นเองสำคัญมากคือ support เขาอยู่
การทำงานทีมฟุตบอลน่ะมันไม่มีซูเปอร์แมนหรอกอย่างที่พี่เกมบอก
เทนฮากดีจริง แต่อย่าลืมมิเชลแฟนเดอร์แก๊ก สตีฟแมคคาเรน อืม อ่า
เอริกแรมซี่ทีมงานแพทย์ ทีมงานจอห์นเมอร์เทอร์ดาร์เรนเฟลตเชอร์ทุกคน
ได้ แต่เยอร์เกนคล็อปตอนเนี้ยมันไม่เหมือน อืม
ได้ทำในเวย์ตัวเอง มันเหมือนมันมีข้อจำกัดข้อกำหนดทุกอย่างมาครอบอยู่

ภาษาจีนฮกเกี้ยนคำเดียวเลย ชิกหายแน่ แค่นี้เลย ว่า คือ
ชัดเจน เอ้ยผม ผมไม่เคยเรียนจีนเนี่ยผมฟังตามไม่รู้เรื่อง แค่นี้เลยเห็นไหมเห็นไหม

ภาษาจีนฮกเกี้ยน อ่าชื่อหาย

ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ เพราะ เพราะผม รู้สึกเก่งรู้สึกเก่ง เก่งภาษาขึ้นมาเออ เออดีดี

นั่นแหละเยอร์เก้นคล็อป จ้ะ ตาย อะแต่แต่
แต่แต่เจ๊ดำพูดมาก็มีเหตุผล

คิดว่าคงไม่โดนปลดหรอก

ไม่มีอะไรฮะ ผมก็รอดูว่า คือผมว่าสุดท้ายอะ คิดคล้ายกันหมดเลยก็คือยังไงก็แล้วแต่มันไม่มีการปลดเจอร์เก้นคล็อป
มันจบด้วยการที่ปัญหามันยังไม่ได้ถูกแก้ไขอย่างถูกวิธี คือเรายังไม่ได้เห็นอะไรที่ดีขึ้นเลยอะ อืม อืม
ผมว่าคล็อปก็มีสิทธิ์ที่จะขออนุญาตลาออกออกไปเอง เพราะว่าคล็อปจะพูดเสมอว่าเขามาที่นี่เพื่อแก้ปัญหาแล้วไม่ต้องรีบไล่เขาหรอกอืม
ถ้าเขาแก้ปัญหาไม่ได้แล้วอะหรือว่าเขาทำจนสุดความสามารถแล้วอะเดี๋ยวเขาไปเอง
ผมก็โอเคกับการเปลี่ยนแปลงคือผมไม่ได้รู้สึกว่าครอปจะต้องอยู่ต่อไปเพื่อสร้างนึกออก
ผมรู้สึกว่าในถึงวันหนึ่งมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงต่อไปเรื่อย
ก็เลยเอาจริงไม่ได้อยากให้ไปแต่ถ้ายังถ้ายังรุ่มดอนอยู่แบบนี้ก็ทำใจในระดับหนึ่ง
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้อยู่ต่อ แต่ถ้าคล็อปจะไปผมก็โคตรเข้าใจเลย
แล้วก็รู้สึกว่ามันก็คงเป็นอีกยุคสมัยที่ต้องดิ้นรนกันต่อไปของลิเวอร์พูล อ่าอืม อ่า

มารอลุ้นผมว่าก่อนจะลุ้นครอป

ลุ้นเจ้าของใหม่ก่อน โอ้ย

หรืออะไร เพราะมีบ่อน้ำมันอยู่ตรงแบ็คขวาอยู่แล้ว
เจมส์มิลเนอร์ เฮ้ย ใครอะ
เทรนต์เหรอ เทรนต์เทรนต์

ไม่เอาอาโน ใช่ใช่ แหมชื่อยาว

ขายแค่หุ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาลงทุนหรือเปล่า
ซึ่งในการการขายแค่หุ้นส่วนหนึ่งก็เป็นการบ่งบอกว่า
ตัวเขาเองก็ต้องการเงินทุนในการ สาร่ งานต่อ ถูก ต้อง ใช
ถ้าสมมุติว่าจะอยู่ๆจะทุ่มงบประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ อืม

เพราะฉะนั้นจู๊ดเบลลิงแฮม
ก็ไปไปมาดริดซะนะฮะไม่ต้องมาอยู่ กับกูหรอก ไปมาดริดซะเถอะ

เดี๋ยวรอเราได้กลุ่มทุนกาตาร์จะซื้อใครก็ได้พี่รัน
จูดเบลลิงแฮมเท่าไหร่ร้อยยี่สิบ เอาไปร้อยสามสิบไม่ต้องทอนครับ ผมยัง
เศรษฐีน้ำมันคุณยังรวยเท่าเศรษฐีน้ำมันผมหรือเปล่า ของแต่ ทำไม อ๋อไม่อันนั้นของคุณไม่ใช่เศรษฐีน้ำมันของคุณบ่อน้ำมัน ก็ผมเป็นบ่อไง นี่รวยกว่าคุณเยอะผมบอกเลย อะทีนี้มีอีกคำถามหนึ่งโปรดิวเซอร์ เขาส่งมาแล้ว เขา ส่งมาบอกเราแล้วว่าเรา ลืมพูดเราลืมคำถามเขาส่งมา เออเออ้ โอตายตายตายตาย จ้ะอ่า จ้ะ ฮะ ว่า
มีสองคำถามอยากตอบอยากถามใครก่อน ผมถามพี่เกมแล้วกัน

ครับผมไม่จริงเมื่อกี้เราสลับคำถามไง

ขอโทษ เออ เดี๋ยวต่อยกระเด็นออกนอกเสื้อเลยเดี๋ยว โอ้ใจเย็นใจเย็น

พยายามใส่ๆไปก่อน คือเสื้อยังอยู่กับที่ ตัวไป ใช่ เออ

กู ลืมตัวอีกแล้ว คนละทีมคนละทีม นั่นไง เราเนี่ยไปเวนี้
ซะแล้ว ลืมตัวอีกแล้ว ใช่ ใจจริงเขาก็แฟนแมนยูแหละ

โอ้โหนานไป นานไปพ่อ

เพราะว่าแฟนหงก็ไม่เอาผม

เป็นไง เจ้าชายเลือดผสม เหมือนเป็น

ปล่อยจอยคือแม่งไม่สนใจแล้วอะ แต่นี่คือแบบ อ่าไม่ แล้วอะไม่เอาแล้ว
แล้วล่ะมันยาวไปแล้วพวกมึงอะมันยาวไปแล้ว

เฮ้ยยังไม่ถึงขั้นช่วงเปิดไพ่ ก็รีบแล้ว แหมแล้วหันไปคุยกันซะด้วย

หน่อย อยากให้ทุกคนค่อยๆเป็นค่อยๆไปหวังไปทีละนัด อ่า

อย่าเพิ่งเป็นแบบว่าเฮ้ยต้อง top four แน่
โอ้ป่านนี้ลดเหลือช่องว่างเหลือน้อย ช่องว่างจะเหลือน้อยมาก

คือถ้าเราเว้นช่วงเลยนะจะได้เลยนะไม่มีทางไม่มีทางอ๋อหมายถึงไม่มีทางแพ้
กูเจอไปแล้ว

เดียวกันใช่ไหมเนี่ย โถถัง
ทีนี้ถามไปฝั่งแมนยูบ้าง
แล้วคิดว่าหลังจากเมื่อคืนเขาได้ถ้วยไปแล้วหนึ่งถ้วย

บาวครับ อ่าได้คาราบาวครับไปแล้ว พี่น้องครับ

เพราะปีนี้ก็ลุ้นสี่แชมป์

ใช้คำว่าอยู่ในการแข่งขันทั้งสี่รายการ
เป็นถ้วยที่ส่วนตัวเจ๊ดำคนเดียวนะ
เอาถ้วยนี้แหละ ที่เหลืออีกสามรายการเนี่ย
ให้มันเป็นโมเมนตัมของในช่วงเวลานั้นๆไปเลย อ่า

ไม่ได้คาดหวังแต่ตราบใดที่คุณเล่นแบบนี้เนี่ย

ราชบุรีเนี่ยมีทีมฟุตบอล ไม่ไม่ไม่เหนื่อยก็ทำไปนะไม่เหนื่อยก็แล้วแต่

กูสาไก่ย่างราชบุรี

ก็ รู้สึกว่าถ้วยที่เหลือเนี่ย รายการกูอยู่ยาก
เล่นไปตามที่ทำอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผลงานหรือว่าเป้าหมายมันมาเอง
แต่ส่วนตัวเจ๊ดำพอใจมากกับแชมป์คาราบาลครับ พอใจอืม

คุณจะเสริมทัพคุณจะเปลี่ยนเจ้าของคุณจะอะไรมันเป็นเรื่องของอนาคตแล้ว
แต่ซีซั่นนี้มันมันมาถึงจุดที่

ส่วนตัวนะคนเดียวนะแฟนยูแต่คนอื่นจะมองไงแล้วแต่

นั่นแหละนั่นแหละส่วนตัวเจ๊เจ๊มองแบบนั้นแต่ว่า
ถ้าได้ที่เหลือมันเป็นมันเป็นกำไรเป็นโบนัสของซีซั่นนี้แหละ

ไหนเมื่อกี้เจ๊ละเจ๊คิดว่านัดนี้

ที่มันแบบแปะๆ ใช่ใช่ใช่ ซื้อได้ใน ห้าง แต่เด็ก เด็กๆ ไม่มีตังค์ ซื้อเซนโซ่ ใช่ เซนโซ

เดี๋ยว ฮะอะไร

คุณถามว่าอะไรสกอร์ เท่าไหร่ใช่ไหม สกอร์ เท่าไหร่

เออ เออ เอาเอากูผิด เออ

คุณก็ถามไป เชียร์สิพี่หมอรันเออ เอาเอา จะ อย่างไร อ๋อโอเค

ใจเย็นเราเราจะไปเวอีกนั่นน่ะ

มันจะลืม ที่ เตะมา ที่เตะมา อะลืม ลืม

แต่วันนี้ในความมั่นใจของแมนยูเต็ด
และในความกดดันของลิเวอร์พูลอะ ครับ

ถีบตัวเองขึ้นมา ยูไนเต็ด เองก็จะมีความกดดัน เกรงเพราะว่า เฮ้ยนี่มันคือ เต็มที่ กดดันอ่า
คู่ปรับตลอดกาลอะไรแบบนี้ แล้วในสมองของนักเตะยูไนเต็ดมันต้องคิด อ่า
ไอ้นี่มันพลาดมาตลอด มันจะมาดีเกมนี้ไหมวะ
ส่วนลิภูก็มองกลับกันอ๋อมึงเก่งมาใช่ไหม

เป็นเกมเรียกเรียกศรัทธา
เป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีซึ่งแบบมันยอมกันไม่ได้ไม่ว่าจะอยู่จุดไหน
ต่อให้ลิเวอร์พูลมันจะอยู่อันดับ สิบเก้า แมนยูจะอยู่อันดับ หนึ่ง อืม
ถ้ามันเจอกันมันก็คือเกมวันนั้นก็คือนัดนั้นนะฮะ
เตะคนหนึ่งที่ยิงประตูมาได้ตลอดเวลา

ก็มันก็คงจะมีผลบ้างแต่
สิ่งหนึ่งที่ยังคาดหวังอยู่เสมอ และยังเชื่ออยู่เสมอคือ
ผมเชื่อในคำว่าผู้เล่นคนที่๑๒ของลิวฟูมาก

เราได้เห็นในเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้คาบ้านต่อมาดริด
ว่าโดนไปแล้วห้าลูกเขาก็ยังส่งเสียงเชียร์อยู่
แล้วผมรู้สึกว่าถ้าผมเป็นนักเตะสิบเอ็ดคนตรงนั้นน่ะ
ผมทำให้ทั้งหมดตรงนั้นสี่หมื่นกว่าคนอาจจะผิดหวังในตัวผม
ในเกมที่แพ้มาดริดคาบ้าน
ซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้น
ถ้ามันจะมีอะไรตอบแทนคนเหล่านั้นได้
มันอาจจะเป็นนัดนี้ก็ได้ที่เราต้องทุ่มให้สุด
แล้วแฟนๆก็ยังส่งเสียงเชียร์สุดใจ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเกมนี้ ในใจลึกก็แน่นอนแหละ
คาดหวังให้ลิเวอร์พูลชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้

ใช่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าลิเวอร์พูลอาจจะชนะยูไนเต็ดสองหนึ่งครับ อืม

สมมุติว่าจะเป็นฝั่งแมนยูชนะก็น่าจะประมาณ ก็ถ้าสม

น่าจะไหลอะถ้าเขายิงได้อะ เฮ้ยผมว่ามันก็

หรือจะรวมหรือจะรวมที่ไทยสี่ลูกด้วย

นี่คือเจ๊เจ๊ดำเนี่ยชื่อมาจากใจดำใช่ไหม แหม

พ่อคนเผื่อแผ่ พ่อนักบุญ ไม่เสียเวลาดิอะเรามาเปิดไพ่ทำนายผล ว่านัดนี้เลย เปิดเลยฮะ เรา ทำไมเขาถึงรีบ

ไม่มีซีนเหมือนกันแหละ อ๋อ ไม่โอ้ยของเขาอยู่แล้ว รีบเปิดเลยฮะอ่า
หลังนี่ของเขาคนเดียวเลย พี่เกมแต่เดี๋ยวเราลองไปเรียนนะไพ่ยิปซีพี่เกม ซีนเหมือนกันแหละ
โอ้สบาย ทางนี้ก็สบาย เออแป๊บเดียวเดี๋ยว สบายนะ ไม่นานหรอกไม่นานหรอก ตามนั้น
เออ คุณช่วยผมหน่อยสิ เดี๋ยวผมอยู่เบื้องหลังให้ เดี๋ยวผมเป็นโปรดิวเซอร์ให้

อ่า นี้ นะครับ เอามือส่งมือ มือสั่นแล้วเริ่มมือสั่นแล้ว
เก้าอี้สั่นไม่พอมือเริ่มสั่นแล้วอะ เออเรา

ตั้งนานแล้วมาทักอะไรตอนนี้ ผมถามจริงเขารัก
กันเองแล้ว เออก็ทำไร เลยอะ เออ อ๋อเขารอเสียบว่ะเขารอเสียบ
มันดูไม่มั่นคงกูหนีแล้ว อะ

ลิเวอร์พูลสามใบ แมนยูสามใบ
สามใบแล้วเราก็มาเปิดแล้วเปรียบเทียบกันว่า
ผลนัดนี้แนวโน้มรูปเกม

ปกติผมมันต้องเปิดฟอบสามใบก่อน เออ

ก็ไปมือบ๊วยไปหนักหน่อย ของผมยัง

เจ้าถิ่นนะ ผมขอให้พี่เกมเป็นคนเลือกไพ่ของฝั่งลิเวอร์พูล
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ไม่ใช่เหรอ เราเดี๋ยวนะ
อ่าหนึ่ง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมอบายเดี๋ยวว่าอีก อ่า น่ะมามาเว
อะลิเวอร์พูลเลือกมาแล้วพี่เกมเลือกมาแล้ว จ้ะ
ขออัญเชิญเจ๊ดำเลือกไพ่
เชิญเจ๊ดำขึ้นสู่ยอดเสา จุดธูปไหม

โอเค หนึ่งครับ นี่นะ สองจ้ะอ่า แล้วก็
ใบสุดท้ายนู่นเลย อ่า ใบสุดท้ายนี่นะ อ่าโอเค

เปิดทีละใบไหม เปิดอะเปิดทีละใบอย่างนี้เลยใช่ไหม เปิดคู่กันเลยนะ โอเคโอเค

เปิดของลิเวอร์พูลกับแมนยู

ส่วนใบที่หนึ่งของแมนยูคือ

ประมาณสาม กำลังปิ่มเลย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

ทำไมมันดูแบบแตกระแหงขนาดนั้นครับพี่หมอรัน

ถือว่าเป็นไพ่ที่แย่ที่สุดในสำรับ
อาจจะแบบ อะไรนะพี่พี่โปรดิวเซอร์ว่าไง

เอาใหม่จนกว่าไพ่จะดีได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวใจเย็นๆ เดี๋ยวไม่งั้นคำทำนาย

อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน

หรืออาจจะมีการดีเกิดขึ้น

ดีกระทันหันไพ่มันแย่ที่สุดในกอง
อันนี้คือไพ่ของลิเวอร์พูลเนาะไม่ใช่ไพ่ผมเนาะ

จะมี something อะไรที่แบบเกิดขึ้นกระทันหัน ยัง อย่าบอ กว่า เปลี่ยน ดี ก็ได้แย่ก็ได้อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
เหมือนปีที่แล้วไงโอเล่ที่แพ้นั่นไง เดี๋ยวมันอาจ
ถึงขนาดนั้นก็ได้ อาจจะเป็นแบบผู้เล่นบาดเจ็บกระทันหันก็ได้ หรืออาจจะ ต้องแบบ อ๋อว้าย ไม่อันนั้นนะมึงต้องดีใจว่ามันหายเจ็บกระทันหัน เพราะมัน เจ็บ อยู่ตลอดเออโอ้ดีใจเลยออกเล็กเชฟเบอร์เลนกับกีตัน นี่ เพราะปกติมันเจ็บตลอดอ๋อเจ็บตลอด แต่เอาเป็นว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง

ความกระทั่นหันเกิดขึ้น

ถือว่าตอนนี้ความเป็นราชาเนอะ
ก็มีความมั่นอกมั่นใจเต็มที่
เหมือนแบบตอนนี้เราเป็นเต้ย

เกมนี้อย่างเต็มที่ แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปเราเพิ่งเปิดกันแค่ใบ โอเค คุณคุณจะใช้คำว่าชะล่าใจ

ใบที่สองของลิเวอร์พูลและแมนยู
ใบที่สองของลิเวอร์พูลคือเก้าไม้

สองเหรียญเก้าไม้ดูหน้าไพ่
ไม้นี่ ยืนกอดเหมือนกอดเสาเถียงอะ

ความหมายของเก้าไม้คืออืม
เหมือนตามผู้ชายคนนี้ตามหน้าไพ่นะ

ที่อยู่ข้าง หลังอยู่หรือเปล่า โอ้โหชัดเจน

หรืออาจจะเป็นนัก เตะหลักก็ได้ โมซา ร่าอ่าดาร์ วินนูนเยอืม
ถามว่าเขาอัดอั้นไหม

แบกภาระอะไรนู่นนี่นั่น

ไหร่ไอ้ภาระกดดันตรงเนี้ยมัน จะหมดเมื่อไหร่ อืม โอ้โห
ซึ่งเขาก็ มองอยู่ แพ้นัดนี้อาจจะหมดก็ได้นะ แพ้นัดนี้อาจจะหมดก็ได้
เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งน้อยใจไปดิยังไม่เปิดถึงหมดเลยเนี่ย โอเคโอเค
แต่เขาเป็นว่าไพ่ใบนี้เหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กดดันเขาอยู่
ซึ่งนัดเนี้ยเขาอาจจะคลายความกดดันนัดนี้ก็เป็นได้ หรืออ๋อคือถ้านับมาจาก
ไพ่แรกด้วยกระทันหันอะไรอย่างงี้อ่า อ่าหรือ
อาจจะกดดันต่อเนื่องก็เป็นได้เช่น เดียวกันอ่า อ๋อเพราะมันตั้งเก้าไม้ อืมโอเคอืมอืม
ส่วนแมนยูสองเหรียญสองเหรียญนัดนี้เนี่ย
สองเหรียญมันคือความเปลี่ยนแปลงหรือความรักษาสมดุล อ่า balance
ความรักษา balance ใช่ครับ ซึ่งนัดเนี้ยแมนยูอาจจะด้วยความสองเหรียญอย่างที่บอกเนาะ
การรักษา balance นัดนี้แมนยูอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมก็ได้
หมุนทีม หมุนทีม rotation ถ้าภาษาภาษาฟุตบอลนะคือ rotation
มาเป็นกองหน้าอย่างเงี้ยเหรอ เราไปขี้สงสัยแปลกๆเออ
ไม่ไม่ อันนี้อันนี้ไม่ได้สงสัยนะ อันนี้ไม่ดีไง

ไม่ใช่พี่ตาหมายถึงว่าเปลี่ยนเปลี่ยนผู้เล่นคนนั้นคนนี้ลงมาแทนกันบ้าง
หรืออาจจะปรับแผนจะแบบ สี่ สี่ สอง อาจจะเป็น เก้า ศูนย์ หนึ่ง อย่างนี้
เราก็ควร ใครที่จะไปเล่นอย่างนั้น เออ เออ
ก็เราเจอไปเยือนบ้านเขาเราอาจจะไปเล่นตั้ง รับไว้ก่อน โอ้ถ้า เก้าศูนย์หนึ่ง
ไม่ต้องไปแข่งหรอกทั้งนั้นอะโอ้โหพวกคุณเนี่ย

นั่นแหละเนี่ยจะมาพลิกเกมนี้ละพลิกไพ่ใบนี้ละ

ให้พูดถึงใบนี้ก่อน อัศวินถือไม้ก่อน โอเคจ้ะ อ่า
การสู้รบไงความพร้อมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
คือเด็ก ใช่ สู้จนตัวตาย เอาเว้ยเอา

อะเอาเป็นว่านัดเนี้ยเจอเก้นคล็อปอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อืม

ไม่ว่าผลจะแพ้ชนะอะไรยังไง
ขอนัดเนี้ยนักเตะทุกคน

มันแปลว่าการอิสระ

สร้างสรรค์ทำอะไรใหม่
หนึ่งมีโอกาสแล้ว

หรือการเริ่มอะไรใหม่เนี่ยมันก็

ทั้งได้ดีและไม่ดีเช่นเดียวกัน

มันมีความไม่พร้อมเกิดขึ้นแต่ แต่สู้สุดใจอะ

เอาเหรออีใบนี้ใบเดียวเนี่ยนะ ไอใบเนี้ย

ขอเสริมเรื่องความหมายของไพ่ก่อน

มันเป็นธาตุไฟความเป็นไฟเนี่ยคือมันสามารถลุก ร้อนแรง และด้วยความเป็นอัศวินด้วยไง อ๋อร้อนแรงร้อนแรง

ใช่มันเลยทำให้แบบ แล้วเขาเขียนไม้ทำไมเขาไม่เขียนไฟไปเลย
อะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สงสัยเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้สงสัย เออเออ

เราก็สงสัยก็เขาบอกว่าไม้มันเป็นไฟ

เป็นความผิดกูแล้วกัน ค่อยสบายใจแล้ว

ผลเลย เหมือนเขาเรียกไงจับใหญ่โอเค

ดังนั้นอะ อะ จะได้ทัวร์ลงคนเดียวไง จบจบไป

ใช่ เออ แล้วผมโอเคอะผมให้พี่ต้าจับก่อนลิเวอร์พูล
ไปไหนก็ได้ฮะ ใช่ อ่า ผมแตะตัวพี่

ลุยเลยพี่หมอ โอเคผมเลือกมาแล้ว อะเปิด

อ่า รู้เลย จังหวะเปิดมาเนี่ยกูไม่รอพี่รันแล้ว
รู้แล้ว ใส่ก่อนเลย ไป

อะไรวะน่ะ ไพ่ลิเวอร์พูลคือเด็กถือไม้
อัศวินเหลือเป็นเด็กแล้ว แมนยู

บอกก่อนความหมายของไพ่ใบนี้นะครับ
ของลิเวอร์พูลนะเด็กถือไม้เด็กถือไม้

มีแรงมีไฟเท่าไหร่

เด็กจะนำโชคให้กับ ลิเวอร์พูล ในอ๋อเด็กเฮ้ยนี่ไงอ้าว ลายเซ็
นี่ไง เออเออเออ ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้พูดถึงชื่อนี้ ไว้เนี่ยนะ

อาจจะมีเบนโดใบเสร็จ อ่า

โอ้ยอย่าพึ่งเลย โอ้ยอลิสันก็พอ อ๋อเหรอ

เด็กจะนำโชคเด็กจะนำชัย

เดี๋ยวโอ้โหเด็กกว่าคุณอานิดนึง
แบ็คขวาดาวรุ่ง แบ็คขวาดาวรุ่ง แบ็คขวา

อาจจะผิดพลาดนำโชคให้เขาหรือเปล่า

ความว่าเด็กถือไม้นะครับ นอกจากนี้แล้วเขาอาจจะมีกลวิธีใหม่ๆ เพื่อจะจัดการให้แมนยูมาติดกับกับลิเวอร์พูลนัดนี้ก็ได้ เอาเว้ย เฮ้ย
จักรพรรดิก็คือความยิ่งใหญ่ความสูงส่งความแบบความเหมาะสม อืม

แต่บอกไว้ก่อนไอ้ความเป็นจักรพรรดิใบนี้เนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่
ข้อเสียของเขาก็คือถ้าสมมุติคุณหลงระเริงใน ความยิ่งใหญ่ของคุณน่ะ อ๋ อ อ้าว
ได้แชมป์มา เราอาจจะไปติดแอคกันก็ได้ อ่า เล่นติดแอค
จะบอกว่ายังไงก็ถ้าติดแอคหรือยังหลงระเริงความสำเร็จอยู่อะ
สองคมเว้ย เออเออเออเออ อ่า
ไปมามามันก็ดีมีทั้งดีและไม่ดี
คนละแบบอย่างนี้เดียวกัน แสดงว่ากำลังกำลังจะบอกว่าตัดสินไม่ได้ อ่าเราเราหาทางออก เอาสิ อีกสักใบไหม ไม่เอา เอาอีกสักใบไหมล่ะ

ยากซะด้วย อ่าจ้ะ แหมมีการเลือกตำแหน่ง เออ

วงเวียนชีวิตนี่หมดหมอประคองอารมณ์เลยนะ
นั่นมันรายการดราม่า

ผมเกิดไม่ทันด้วยรายการนี้ โอ้ย โถตาเอ้ย

ต้องผมนี่ไม่ทันนะ เออ โอ้แต่ละคน

ไพ่พระสังฆราชเป็นไพ่ที่แบบ
มีความพร้อมอะเป็นไพ่แบบเหมือน
เป็นไพ่ผู้สั่งสอน อืม

พร้อมที่จะให้ความรู้ความสามารถ

ถ้าเปลี่ยนไปอย่างนี้คือแบบ แชมป์มา

เราพร้อมที่จะจัดการคุณได้เช่นเดียวกัน

คือไม่ว่าคุณจะเจอประสบการณ์

นี่ไง นี่ มีสิทธิ์สูง
แต่ถ้าว่าจะให้เลือก
นะ แฟนลิเวอร์พูล อ่า
อันนี้คือจากไพ่เลยนะรวมห้าใบนะ โอเค โอเค จากไพ่นะจากไพ่นะ จากไพ่นะ
ใจเราไม่นิ่งหรือเปล่าใจเราเอียงเอียงหรือเปล่า เอา เอาจริงเลยแม่เกลียดกันจริงๆเลย กูเริ่มสงสัยแล้วตอนนี้ ช่างภาพเดี๋ยว
เราก็ไปว่าเขาอีกแต่บอกไว้ก่อนนะลิเวอร์พูล
ไม่ใช่ว่าไม่มีสิทธิ์ชนะนะ ก็มีโอกาส เออเออเออ
พลิกจะชนะนะแต่บอกไว้ก่อนเลยว่ามันแบบมันก้ำกึ่งจริง
อ๋อ เบียดแบบ ไหลต่อไหลเลย แบบ สี่สิบ สี่สิบห้า
หรือแบบจังหวะสำคัญแบบฟาวไหมจุดโทษหรือเปล่าอะไรแบบนี้
มีสิทธิ์เว้ย แต่ว่าสูสีมากนะ เป็นไปได้นะ
อะไรแบบนั้น ประมาณนี้ก็เกิดขึ้นได้หมด
เพราะว่าอย่างที่บอกมันจุดสำคัญเนี่ยคือ

ผมจะเล่นสิบสองคนเลย แบ็คขวาฝั่งผมเนี่ย ทำไมครับ
ผมชอบเขาไง เออรักมากก็รักมากก็บ่นมากบ่อย คนนั้นน่าจะรักกว่า
ผมรักมากรักถึงขนาดเอาไปตั้งเป็นชื่อลูก

ไม่แล้วผมบอกเลยนะว่าตอนที่ช่วงเขาพีคผมคิดว่านี่คือแบบ
กัปตัน กัปตัน ใช่ นี่คือกัปตัน
ตอนนี้เป็นกัปตันเหมือนกันนะ เอออยู่มังกรหลวงก็เสิร์ฟอาหารอยู่ กัปตันเลย

ไม่ไม่ไม่ไม่กลัวไปเกาะขาเขา พี่หมออย่าทิ้งน้องสิ อ๋อ อ๋อโอเค
ครับอะนี่ก็คือผลทำนายที่
ทั้งสองทีมในศึก แดงเดือดนี้นะครับ โอเค
ส่วนวันรูปเกมจริง
ก็รอติดตามแล้วกันในศึกเย็นเดือด ตามนั้น
ทีนี้ผมขอถามต่อนิดนึง

อยากเปลี่ยนใจไหม อืม ถ้าถามเจ๊เจ๊ว่าไม่
นะเพราะว่าเจ๊คิดว่ามันน่าจะเสมอมันสูสีมากอะ
อืม พลิกไปพลิกมาทุกใบเลยอะไรเงี้ย

จะเป็นทีมึงทีกูผัดกันคนละช่วง ผัดกันสู้ผัดกัน
ว่าช่วงนั้นอะไอคนที่ได้เปรียบอะ

ไม่เปลี่ยนผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลยังชนะอยู่แน่ๆ
แต่ว่าแบบอาจจะ detail อาจจะมีตรงที่แบบลิเวอร์พูลอาจจะเสียจุดโทษก่อน
แบบว่าจุดโทษที่ไม่ควรเป็นจุดโทษอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแล้วก็เป็นจุดโทษอะไรเงี้ย

แป๊บ แป๊บแป๊บมึงดูหนังเรื่องอะไรมาเนี่ย แพ้นะเนี่ย
ให้ผมเพ้อก่อน เออเดี๋ยวค่อยกลับไปเรื่องความจริง เลย

ให้ผมเพ้อก่อนดิ เสร็จปุ๊บนาทีที่แปดสิบ เออ
ผมลุ้นผมคราวที่แล้วผมก็ลุ้นงี้ผมลุ้นชื่อสุดท้าย แปดสิบห้า
ก่อน นาทีที่แปดสิบห้าเนี่ย อ่า

รับบอลทางขวา หักเข้าซ้ายลุคชอ อืม

ล่วงไปเสร็จปุ๊บซาร่าปั่นเข้าไปเลย

นี่ไงแต่ไพ่มันบอก มันสู้สุดใจ

แล้วคนที่ยิง ครับ เอาแบบจริงๆนะ อ่า

คุณโดนแน่แอนดี้คาโร คาโร

ถ้าสมมุติว่าผมแม่นแบบที่ผมบอก จ้ะ

เขามาแน่ ขอขอขอขอสักหน่อย ๆมีทาง
แล้วดูว่ามันจะเงียบกิ๊บยังไง

เวลาเวลายัง ได้อยู่สบาย ร้าน อุ้ยขอย้ายขอย้ายมาบ้าง

อยากถามว่าเออค่าตัวนี่เขาโอนเข้าบัญชีอะไร

เงินนะ เออใช่ใช่ใช่ ผัด อะงั้นก็ปิดรายการเลยแล้วกัน
ยังไงว่าวันนี้ขอขอบคุณเจ๊ดำกับพี่เกมเองด้วยนะ

งานคุณเยอะฝากเลยเพราะของเจ๊มีไม่เยอะเท่าไหร่

ต่อเลย ต่อเลยต่อเลยของ คุณเยอะไม่ถ่อม ตัวอีกแล้ว ของผมก็

ใช่เดี๋ยวผมก็จะ ฝากนะ ครับได้ ได้ก็ งานประจำงานนอก งานอะไรคุณได้หมด อ่า

มีหลายช่องที่ไป ได้หมดแล้ว พอแล้ว
เฮ้ย ให้กูพูดบ้าง

เออ เอาเอาเอาพี่เกมมา
ฝากขอบสนามครับ แฟนเพจ ขอบสนามนะฮะแล้วก็ครับ ผม

เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามช่องไทยรัฐไว้ด้วยจ้

จ้า โอเคก็ แล้วก็อย่า ลืมฝากพวกเราด้วยนะครับ

พี่เกมฝากบอกพี่ตาด้วยเจ๊ก็รักเขา

ตายตาย เออ อะเราฝากผลงานของเราบ้าง

ก็ ฝากด้วยนะครับว่า

ซึ่งถ้าเกิดผลออกมาไม่ดีก็
เทปหน้าผมไม่มาแล้วงอน

ไม่เป็นไรพี่ไม่มาไม่เป็นไรผมว่าง

งั้นกราบลาทุกท่าน

ว่ารายการเราเนี่ยเราไปนั่งตรงกลางซะแล้วไง กูกลัวไง อ้าวไปละสวัสดีครับ เออเออ